หวงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคือฝ่ายภรรยาเนี่ย

สามีเองก็เมามานะทีนี้พอกลับมาถึงบ้านปั๊บเนี่ย
ถีบทั้งเตะภรรยาแล้วก็เอามีดมา
ยื้อยุดจนแย่งมีดมาได้ด้วยความตกใจด้วยความโมโห
กลายเป็นว่าแทงสามีทะลุปอดจนสามีเสียชีวิตเลยนะคะ

ที่อำเภอหนองวัวซอที่อุดร
สามีที่เป็นผู้ตายเนี่ยคือนายสิงหอนตะพิม
อายุสามสิบสองปีโดนแทงด้วยมีดปลายแหลม
แทงหลังนะทะลุปอดเลยอะ
แล้วเนี่ยมีดนี้เลยค่ะคุณผู้ชม คนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นภรรยาเลยคือนางสาวอารยา ครับ
บัวติอายุสามสิบสามปีไม่ได้หนีไปไหนด้วยคือยังยืนตกใจอยู่
แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจในที่เกิดเหตุฝ่ายภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังบอก
เมื่อวันอาทิตย์ช่วงค่ำภรรยาเองก็นั่งดื่มเบียร์กับญาติพี่น้อง
แล้วก็กินเบียร์กันไปสิบขวดสามีเนี่ยไปธุระนอกบ้าน
กลับมาปั๊บสามีก็เดินมาแล้วก็มาตามให้ภรรยากลับบ้าน
สามีเมามาอยู่แล้วนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยภรรยาก็เลยบอกกับสามีว่า
เออเดี๋ยวกลับเดี๋ยวล้างจานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับบ้าน
ทีนี้สามีไม่พอใจค่ะก็ด่าแล้วก็เดินเข้าบ้านไป
ทีนี้พอภรรยากลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ไปนอนข้างสามี
ปรากฏว่าโดนสามีนะเนี่ยพอกลับมานอนถึงแล้ว
ถีบเลยค่ะเอาเท้าถีบหน้าแล้วก็เตะภรรยา
ทีนี้พอภรรยาโดนถีบโดนเตะแบบนี้แล้วโมโหสิคะ
หยิบโทรศัพท์มาเลยจะโทรไปฟ้องแม่ผัวเนี่ย
ว่าโดนลูกชายแม่เนี่ยทำร้ายอีกแล้ว
แล้วตอนสามีรู้ไม่พอใจดูสิคะเอามีดที่ซ่อนไว้
หยิบมาแล้วเหมือนกับขู่อะกำลังจะแทงกันนะคะ
ฝ่ายภรรยาก็เลยผลักมีดออกแล้วก็ยื้อยุดแย่งมีดกันจังหวะนี้เองคุณผู้ชม
พอแย่งมีดมาได้โมโหด้วยแหละแทงสามีไปด้านหลังครั้งหนึ่ง
สามีล้มเลือดออกมาเต็มเลยตอนนั้นภรรยาตกใจค่ะ
รีบวิ่งไปบอกญาติแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนะคะ
เสียใจไหมที่ทำ เสียใจ
อยู่กันมากี่ปีสิบสามปีสิบสามปีเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกัน

ห่วงอะค่ะ ส่วนมากเขาห่วงเขาไม่ค่อยอยากให้ไปไหนอย่างนี้ค่ะ

ถ้าเขาเข้าบ้านคือต้องกลับมาหาเขาอย่างนี้ค่ะ

จากความหึงหวงนี่เหรอ ค่ะ
ประจำนะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นรุนแรง
ที่ว่าถือมีดวิ่งไล่นี่ก็มีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จนเอาผู้ใหญ่มาคุยกันได้คุยกันอย่างนี้ค่ะ
ก็ได้เลิกกันไปประมาณเดือนนึงก็กลับมาหากันอีก
บอกผู้ใหญ่ว่าจะไม่เอาคืนถ้าจะกลับมากินเหล้าอีก

ก็เลยกลับมาคืนดีกัน
นานยังคะนี่เหตุการณ์เจ็ดเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนแล้วก็มาเกิดเหตุนี่อีกค่ะ
แล้วก็เสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนทำแผนค่ะคุณผู้ชม

ก็มาให้กำลังใจนางสาวอารยา

ทีนี้ทางด้านป้าของผู้ก่อเหตุ
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าหลานเนี่ย กำพาแม่เสียชีวิตตั้งแต่เด็กเลย
มัธยมเลยนะมต้นจนมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
ฝ่ายสามีเนี่ยก็ชอบดื่มเหล้าขาวพอเมามาก็จะหึงหวงเมียแบบนี้
เวลาทะเลาะกันก็มีลงไม้ลงมือทำร้ายบ้าง
เคยเอามีดฟันนางสาวอารยาเนี่ยประมาณสองสามรอบแล้วนะ
แต่ว่าด้วยความที่ฝ่ายหญิงก็รักมากไงคะ
แล้วก็ฝ่ายชายก็รักมากเช่นกันแล้วก็ไม่เคยนอกใจเลย
ทางด้านพ่อของผู้ตายคือคุณพ่อมโนก็บอกว่าลูกชายกับภรรยาเนี่ยรักกันมากจริง
พอทำนาเสร็จก็จะมารับจ้างกรีดยางไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลย
แต่ว่าลูกชายเป็นคนชอบดื่มเหล้าขาดเหล้าไม่ได้
แล้วเวลาทะเลาะกันทีไรเนี่ยสะพ้ายจะโทรศัพท์มามาบอกกับแม่สามี
ไม่นานก็ดีกันนะคะ คือญาติพี่น้องอะเขาก็รู้แหละว่าคู่นี้ทะเลาะกัน
แต่ญาติพี่น้องเองก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งเกี่ยวเพราะเห็นว่ามันเป็นเรื่องผัวเมียนะคะ

ครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็ทั้งช็อกแล้วก็เสียใจค่ะ
ไม่คิดว่านายสิงหอนจะเสียชีวิตจากการทะเลาะกันครั้งนี้
ส่วนภรรยาที่ก่อเหตุก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะคะ
ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะฮะที่น่าสงสารที่สุดก็คือเด็กในตอนนี้นะครับ